เป็นสิ่งที่หลายคนนั้นค่อนข้างสงสัยนะครับว่า

หรือว่าบรรดาเหตุการณ์เก่าที่เอามารวบรวม

มีมาตรฐานอย่างไรกับการบริหารงานที่ผ่านมา
รวมถึงชุดใหม่ที่เปลี่ยนผ่านเข้ามา

อ้างจากกฎอันเก่าหรือว่าคดีเก่า
แล้วมีการตัดสินอย่างไรเอามาอ้างอิงและขยายผล

แต่ล่าสุดนะครับการแข่งขันของ
ทั้งสองทีมก็จะเป็นทั้งเมืองทองและการท่าเรือนั้น
ถูกทางสมาคมนั้นออกคำสั่งแล้วนะครับว่า

จากกรณีที่แฟนบอลปะทะกันนะครับหลังจากจบเกมในรอบ
สำเร็จนะครับ มีแถลงการที่ ตัดไฟต้นลมนะครับ

อยากให้ไปเล่นกันที่สนามกลางนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ
ทางฝั่งของเมืองทองและการท่าเรือก็ต้องเป็นฝ่ายในการออกเองนะครับ
กังวลว่าจะมีกลุ่มบุคคลมาสร้างเรื่องให้สถานการณ์นั้นบานปลายมากยิ่งขึ้น
ก็ดูแล้วเนี่ยอยากให้ทั้งสองสโมสรนะครับได้ปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ที่มีการออกคำสั่งออกไป
แล้วก็จะไม่อนุญาตให้แฟนฟุตบอลทั้งสองทีมเข้าชมการแข่งขันเลยนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า
มีการจัดตั้งแฟนบอลเข้ามาทำให้เกิดเหตุการณ์ บานปลายตีกันแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ

การที่ สมาคมมีประกาศ ให้การแข่งขัน แมตช์เหย้าของทีมสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
หรือเหตุการณ์เช่นนั้นอีก ต้องหาสนามเป็นกลางให้ได้

เพราะว่า เวลา ถึงเสาร์อาทิตย์ทุกสนามเต็มไปหมด
แต่ถ้าหาได้ และ ออกค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันเอง
ตลอดจน ไม่ขายบัตรและไม่จำหน่ายบัตร
หรือไม่ปล่อยให้แฟนบอลของตนเข้าไปดู การแข่งขัน

โปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับของเมืองทอง
ขณะที่การท่าเรือนะครับจะบุกไปเยือนนครปฐมยูเนเต็ดวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายน
ก็มีรายงานว่าทั้งสองทีมกำลังหาสนามอยู่
ซึ่งเมืองทองล่าสุดก็ได้สนามสุพัชราศัย
ไปดูความเคลื่อนไหวของทางวาริสปอร์ตกันบ้างนะครับ
ก็แถลงข่าวรับสิทธิ์ผลิตชุดแข่งขันทีมชาติไทย
ต่อจากแกรนสปอร์ตนะครับที่ประมูลมาแล้วชนะนะครับในการประมูล
ระยะเวลาสี่ปีปีละหนึ่งร้อยล้านบาท
ผลิตล็อตแรกนะครับ สองแสน ตัวราคาตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท
ส่วนรูปแบบจะหารือกับทางดีไซเนอร์
พร้อมทั้งมีกำหนดในการเปิดตัวประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ
ส่วนการกระจายสินค้าที่มีปัญหาว่า
จะผลิตได้ทันหรือไม่นั้นหนึ่งประเด็นสอง
คือจะขายได้ทั่วประเทศหรือไม่นะครับ
เขาตอบมาแล้วว่าจะเปิดร้านค้าสำหรับทีมชาติไทย
โดยเฉพาะที่ศูนย์สรรพสินค้าชั้นนำสามแห่ง
นอกจากนี้ยังสามารถหาซื้อได้นะครับ
ทางร้านค้าแฟรนชายทั่วประเทศแล้วก็สั่งจองทางออนไลน์ครับ
เราคงไม่ได้มองว่าจะมาทำกำไรจาก การเข้ามาเป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ตรงนี้
นะครับแน่นอนเราเราทำแผนการตลาดทำในสิ่งต่างๆในเชิงตัวเลขเนี่ย

เรามี ความคุ้มในการที่จะ ชำระ เงินตามสัญญา
แต่ว่าสิ่งที่เรามองมากกว่านั้นก็คือ
เราสามารถให้อะไรกับแฟนบอลเป็นความภาคภูมิใจของแบรนด์เรา
ของบริษัทเราที่สามารถที่จะนำเสนอสินค้าคุณภาพดีๆ
ราคาสมเหตุสมผลให้แฟนบอลได้รับความพึงพอใจ
เราคงจะนำเสนอ สิ่งดีๆที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์
ที่ช่วยกันเป็นหนึ่งแรงเล็ก
ที่ช่วยให้พัฒนาวงการฟุตบอลไปได้ในอีกสี่ปีข้างหน้าครับ